ที่นับวันจะหาชมได้ยาก

ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ล้านนาจ้า

ตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เจ้า

เท่าที่มีการก่อสร้างเจดีไซน์มาเลย
โดยมีความสูงเนี่ยประมาณสามสิบเมตรนะครับตกแต่งประดับด้วยตุงล้านนาชนิดต่าง
โดยทรายทั้งหมดที่นำมาก่อสร้างเนี่ยประชาชนและคณะศรัทธาของวัดก็นำมาถวายให้ทุกๆปีแหละครับ
โดยสร้างรูปแบบเจดีไซน์เป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมสารด้วยไม้ไผ่นะครับขึ้นไปเอาขึ้นไปเป็นชั้นครับ
แต่ละชั้นนั้นประดับประดาษด้วยตุงชัยมงคลตุงสิบสองราศี
ก็เพราะว่าจะสื่อถึงเจดีที่มีความสูงจนสุดปลายลำไผ่
สุดเศร้านี่ก็คือเป็นแบบภาษาถิ่นก็คือสุดที่จะเอามือสาวขึ้นไป
สุดสาวสุดลำไผ่สุดไม้ไผ่

โดยทางวัดเจ็ดลินก็ได้สร้างเจดีไซน์สุดเศร้ามาถึงสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ
ทุกปีเนี่ยเทศกาลปีใหม่เมืองหรือว่าสงกรานที่เชียงใหม่
ก็จะมีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและฝรั่งคี

ชาวต่างชาตินั่นเองก็มากันเยอะมากเลยนะครับ
มาร่วมกันทำบุญปักตุงชัยที่เจดีสุดเศร้ากันเป็นประจำเลยทีเดียว
สำหรับทรายที่ใช้ในการก่อสร้างเจดีไซน์
หลังจากเสร็จงานนะเขาก็จะนำไปใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างภายในวัดต่อไป

ส่วนอีกหนึ่งประเพณีที่จะพาคุณผู้ชมไป
ไปชมประเพณีพิธีทำบุญภูกุ้มข้าวจังหวัดชายภูมิกันค่ะ
ประเพณีนี้ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาช้านานแล้วนะคะ
ภูกุ้มข้าวที่เรากำลังพูดถึงนี้คุณผู้ชม
ตั้งอยู่ที่บ้านโนนมะค่าตำบลกุฎเลาะ
ภูกุ้มข้าวมีลักษณะคล้ายกุ้มข้าวขนาดใหญ่

ในวันแรมแปดข้ามเดือนห้านะคะ
ชาวบ้านจะมารวมตัวกันทุกปีเลย
ปีนี้ชาวบ้านกุฎเลาะก็ได้มีการสืบสารประเพณี
โดยมีข้าราชการพ่อค้าประชาชนมาร่วมกันทำพิธีด้วยนะคะ
ทำบุญภูกุ้มข้าวกันที่สวนรุกคชาติหนึ่งร้อยปีกรมป่าไม้
พร้อมนำผู้สูงอายุทั้งตำบลกุฎเลาะ
มาให้ผู้น้อยรดน้ำดำหัวเพื่อความเป็นสิริมงคล
ในช่วงสงกรานนี้กันด้วยนะคะ
และที่อยากให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
ก็คือประเพณีการแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ข้าว

เพื่อที่จะนำไปเป็นพันธุ์ข้าวในปีต่อไปนะคะ
ความเชื่อนี้ได้ยึดถือกันมานานกว่าร้อยปีแล้ว
ในการจัดงานก็จะไม่มีการแจ้งและประชาสัมพันธ์
แต่ว่าประชาชนจะรู้จะทราบโดยทั่วกัน
แล้วก็เดินทางมากันเองเป็นประจำทุกปีนะคะ
ในวันแรมแปดค่ำเดือนห้าค่ะ
นี่ก็นำเมล็ดข้าวสารไปเป็นสิริมงคลนะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าผ่านการทำพิธีแล้ว

แม่ควรค่าแก่การอนุรักษ์แล้วก็สืบทอดกันเอาไว้นะคะ